สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน
เมื่อวานนี้ขอขอบคุณนะครับในแรงใจแรงสนับสนุนต่างๆ
และให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีมานะครับมากมายพอสมควรนะครับ
ก็ขอบคุณทุกท่านนายกรัฐมนตรีก็ยังคงต้องทำหน้าที่
เพื่อประชาชนคนไทยทุกคนนะครับอย่าง เต็มความสามารถนะครับ
ทุ่มเท กำลังกายกำลังใจทุกอย่างนะครับ
รัฐมนตรีครม.ทุกท่าน และข้อสำคัญประชาชนทุกคนด้วยนะครับ
ก็วันนี้มีเรื่องเรียนให้ทราบดังต่อไปนี้นะครับ
จะยังไม่สู่การระบาดในระยะที่สามนะครับ
จะมีแนวโน้มในการแพร่กระจายที่เพิ่มมากขึ้น และเพื่อเป็นการลดการแพร่ระบาดจากกรุงเทพไปสู่จังหวัดอื่นๆเราจึงจำเป็นต้องเตรียมความพร้อมและหามาตรการรองรับนะครับโดยทุกภาคส่วนเราจะต้องทำความเข้าใจร่วมกันเพื่อบูรณาการความร่วมมือเพื่อหาแนวทางการรองรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ขอขอบคุณทุกส่วนราชการที่ร่วมมือในการประสานงานให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมนะครับเมื่อวานนี้มีการประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์การแพร่
ดำเนินการในด้านต่างๆหกด้านด้วยกัน ได้แก่ หนึ่งด้านสาธารณสุขนะครับสองด้าน
เวชภัณฑ์ป้องกัน สาม ด้านข้อมูล การชี้แจงและการรับเรื่องร้องเรียนนะครับ
และคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบดังนี้นะครับ
ด้านสาธารณสุขเรายังไม่มีการปิดเมืองหรือปิดประเทศนะครับ
ป้องกันและสกัดกั้นการนำเชื้อเข้าสู่ประเทศไทย
ก็คือหนึ่งจากชาวต่างชาติที่เดินทางมาจากประเทศ
ซึ่งเป็นพื้นที่เขตติดโรคติดต่ออันตราย
จำนวน สี่ ประเทศนะครับ และก็ สอง เขตปกครองพิเศษ
ที่ได้ประกาศไปแล้วรวมถึงประเทศที่มีการระบาดต่อเนื่อง
นะครับ อันนี้ก็เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ
ขาเข้าต้องมีใบรับรองแพทย์อายุไม่เกินสามวัน

แล้วก็ยินยอมให้ใช้แอปพลิเคชันติดตามของรัฐด้วยนะครับ
มาตรการนี้เราจะใช้กับการเข้าเมืองทุกช่องทาง

โดยตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
จะต้องขอดูหนังสือเดินทางของชาวต่างประเทศ

ที่จะเข้ามาประเทศไทยนั้นคืออะไรบ้าง
เป็นเขตติดต่อโรคหรือไม่
แล้วก็แจ้งให้กระทรวงมหาดไทยทราบนะครับ

ถูกกักตัวไว้สังเกตอาการ สิบสี่ วัน

และรัฐวิสาหกิจเดินทางไปต่างประเทศ
นะครับ แล้วก็ขอเตือนประชาชน

ซึ่งเป็นพื้นที่เขตติดต่อโรคอันตรายนะครับ และพื้นที่ที่มีการระบาดอย่างต่อเนื่อง
พัฒนาระบบและกลไกการกักกันผู้ที่ติดเชื้อ
หรือผู้ที่มีเหตุอันควรสงสัยว่าเป็นโรคติดต่ออันตรายนะครับ
ณที่พำนักตามพรบโรคติดต่อพศ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งมีการจัดตั้งคณะทำงานไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
เจ้าพนักงานผู้ช่วยเจ้าพนักงานต่างๆนะครับในระดับพื้นที่
กำหนดให้ชาวต่างประเทศรวมทั้งคนไทยที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะครับ
ต้องใช้แอปพลิเคชันติดตามตัวทุกคนนะครับ
บุคลากรทางการแพทย์ปัจจุบันเรามีเพียงพอนะครับ
มีทั้งแพทย์จากโรงพยาบาลของรัฐ และโรงพยาบาลเอกชนจำนวน สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบ คน
มีพยาบาลทั้งจากโรงพยาบาลรัฐและโรงพยาบาลเอกชนรวมจำนวนสิ้น หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนนะครับ
วันนี้ก็ได้สั่งการให้ทุกโรงพยาบาลได้เตรียมพื้นที่

และได้มีการเตรียมโรงพยาบาลเฉพาะกิจหรือโรงพยาบาลสนามนะครับ
จัดหาอุปกรณ์เครื่องมือที่จำเป็นในปริมาณที่เพียงพอ
สำหรับรับมือระยะที่สามนะครับได้แก่ยาเวชภัณฑ์เครื่องมือชุดป้องกันโรค
ซึ่งมีแผนการผลิตและการจัดหามาแล้วอย่างต่อเนื่อง
ขอแนะนำให้คนไทยที่พำนักอาศัยในต่างประเทศ

จนกว่าสถานการณ์การระบาดของโรคจะดีขึ้น
หรือไม่ก็ต้องติดต่อไปที่สถานทูตสถานกงสุลทุกประเทศนะครับ

เราต้องเร่งผลิตในประเทศจัดหาจากต่างประเทศ

ในเรื่องของการเร่งผลิตหน้ากากอนามัยหน้ากากทางเลือก
เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับการป้องกัน เจลและแอลกอฮอล์เพิ่มเติมนะครับ

วันนี้มีการอนุมัติปลดล็อกในการใช้แอลกอฮอล์ไปทำผลิตภัณฑ์เจลต่างๆนะครับ

วันนี้รัฐบาลก็กำลังจะทำเจลผลิตไป
เพื่อจะแจกจ่ายใน สถานที่ที่เรียกว่า ร้านค้า
หรือว่าปั๊มน้ำมันของบางจากแล้วก็ในส่วนของปตทแล้วนะครับ
ก็ขอให้ติดตามต่อไปนะครับว่าจะได้รับเมื่อไหร่อะไรอย่างไร

จะได้ลดภาระในเรื่องการจัดหาอุปกรณ์นะครับ
ทั้งนี้เราจะต้องส่งเสริมให้ประชาชนทั่วไป
ได้มีการใช้หน้ากากผ้าเมื่อเดินทางนะครับ
หรือการเข้าสถานที่ชุมชนหรือชุมชน
เราจะต้องเร่งผลิตหน้ากากให้เพียงพอนะครับ
เร่งผลิตหน้ากากให้เพียงพอทั้งสองประเภทนะครับ
ในส่วนของหน้ากากอนามัยของกลางที่ยึดได้
จากการค้าขายออนไลน์ผิดกฎหมาย
การค้าขายเกินราคาเหล่านี้
เราจะรวบรวมนะครับส่งศูนย์กระจายและบริหารจัดการนะครับ
สินค้าอนามัยต่างๆเหล่านั้นเพื่อกระจายต่อไป
ในส่วนของการสำรวจข้อมูลต่างๆในการส่งออก

หลายอย่างมันเป็นข้อตกลงหลายอย่างเป็นสัญญาทางการค้า
และมีการผลิตทั้งในประเทศจำหน่ายในประเทศ
และมีการรับจ้างผลิตนะครับจากนอกประเทศมาด้วย

วันนี้กำลังตรวจสอบให้เกิดความชัดเจนเกิดขึ้นนะครับ
ถ้ามีความจำเป็นเราสามารถที่จะเอากลับเอามาใช้ได้
สำหรับในประเทศไทยก็จะดำเนินการนะครับ
รัฐบาลก็จำเป็นต้องดูแลในเรื่องเหล่านี้นะครับ
เรื่องต่อไปเรื่องการสำรวจความต้องการของเวชภัณฑ์ที่จำเป็น
ที่ชุดป้องกันสำหรับบุคลากรทางการแพทย์

คราวนี้ก็ทราบว่ามีประเทศจีนนะครับ

เพื่อจะซื้อขายกันต่อไปในราคามิตรภาพนะครับ
ในส่วนของหน้ากากในส่วนของยา
ในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆเหล่านั้นนะครับ
แล้วก็เราก็มีการพัฒนาของเราไปด้วยนะครับ
ด้วยความร่วมมือระหว่างกันนะครับ

อันนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ

ได้มีการไปร่วมมือกันทั้งในส่วนของ

ที่เกี่ยวข้องกรมศุลกากรต่างๆ
นะครับอะไรที่สามารถจะนำมาใช้ได้เพิ่มเติม

นะครับแห่งแรกก็ได้แก่กระทรวงสาธารณสุข
เป็นการแถลงเฉพาะด้านข้อมูลทางการแพทย์การสาธารณสุข
ส่วนที่สองคือศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า เป็นการแถลงภาพรวมนะครับในทุกด้านที่เกี่ยวข้อง
ในเรื่องของในเชิงบริหารสถานการณ์ดังกล่าว
นะครับก็อย่างที่กราบเรียนไปแล้วว่าหลายเรื่องจำเป็นต้องเอาเข้าครม.ด้วยนะครับ
เพราะเป็นมาตรการของรัฐบาล ในเรื่องที่สี่คือด้านการต่างประเทศนะครับ

เพราะว่าเราต้องยอมรับว่าเขาเป็นพลเมืองไทยเช่นเดียวกันนะครับ

อย่างไรก็ว่ากันมานะครับ รัฐบาลก็พร้อมจะสนับสนุนให้ โดยมีเอกอัครราชทูตเป็นหัวหน้าทีม สำหรับในประเทศนั้นก็ให้นำ
ผู้แทนภาคเอกชนภาคประชาชนเข้ามาหารือด้วยนะครับเพราะว่ามีหลายส่วนมีคำแนะนำมันเป็นประโยชน์แล้วก็มีหลายอย่างที่ได้รับผลกระทบด้วย

ในเรื่องที่ห้ามาตรการการป้องกันนะครับ
เราจะต้องลดโอกาสการแพร่ระบาดของโรค

ปิดสถานที่ที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคเพิ่มขึ้น

สถานที่ที่มีผู้คนมาร่วมเป็นกิจวัตร

ร่วมกันอาจแพร่เชื้อได้ง่าย

แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นเวลาสองสัปดาห์นะครับ

ได้ดำเนินการป้องกันโรคตามมาตรฐานนะครับ
ของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด

แต่มาเพื่อทำกิจกรรมที่มีการเบียดเสียดใกล้ชิด
และเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อง่ายทางปาก

หรือใช้สิ่งของร่วมกันง่ายนะครับ

สำหรับสนามมวยสนามม้าสนามกีฬา

นะครับ จะมีการปิดชั่วคราว สิบสี่ วัน
สำหรับผับสถานบันเทิงสถานบริการนวดแผนโบราณฟิตเนสสปา
สำหรับพื้นที่อื่นนั้นก็เป็นเรื่องของ ผู้ว่าราชการจังหวัด

ความเหมาะสมในการดำเนินการดังกล่าว

ก็ขอให้ทุกคนอย่าห่วงกังวลนะครับ เรื่องที่สามงดการจัดกิจกรรมรวมคนจำนวนมาก
อันนี้มีความเสี่ยงสูงต่อการแพร่ระบาดของโรค
เช่นการจัดคอนเสิร์ต การจัดงานแสดงสินค้าต่างๆ กิจกรรมทางศาสนา วัฒนธรรมและกีฬา อันนี้ก็
ขอให้ผู้ว่าการจังหวัดนะครับและคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดได้พิจารณาให้ความเห็นชอบด้วยให้มีการเพิ่มมาตรการป้องกันระดับพื้นที่ และสถานที่ที่ยังต้องเปิดอยู่นะครับ ห้าจุด
ลดความเสี่ยงของการแพร่เชื้อในสถานที่ที่มีประชาชนใช้บริการจำนวนมาก
ได้แก่ห้างสรรพสินค้า ตลาดสถานที่ราชการ และรัฐวิสาหกิจนะครับ
โดยจะต้องดำเนินการตามมาตรการป้องกันที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด
ร้านค้าร้านอาหารให้มีมาตรการป้องกันการแพร่เชื้อ
เช่นการทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสการคัดกรองอุณหภูมิการใช้หน้ากากอนามัยรวมทั้งลดความแออัด
ยับยั้งการแพร่ระบาดภายในประเทศ ได้แก่งดวันหยุดสงกรานต์นะครับ ต้อง ขอความมือด้วยนะครับ
วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราขอให้เลื่อนออกไปก่อนนะครับ
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโดยจะจัดชดเชยวันหยุดเหล่านี้ให้นะครับในช่วงเวลาที่เหมาะสม
ลดความเสี่ยงของการแพร่เชื้อในระบบการขนส่งสาธารณะในประเทศนะครับ
โดยเราจะต้องเพิ่มความถี่ของการเดินรถมีมาตรการในการดูแลนะครับ
ให้เข้มงวดขึ้นนะครับในการเดินทางต่างๆนะครับ
หก งดกิจกรรมที่มีการเคลื่อนย้ายคนข้ามจังหวัดของหน่วยงานที่มีคนเป็นจำนวนมากนะครับ
เช่นค่ายทหาร เรือนจำ โรงเรียน หรือหากจำเป็นต้องเคลื่อนย้าย
เราจะต้องมีมาตรการในการป้องกันการแพร่ของโรค รวมถึงการจำกัดการเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวด้วยนะครับ
ให้ทุกหน่วยงานได้พิจารณามาตรการเหลื่อมเวลาในการทำงานและการทำงานที่บ้าน
และส่งเสริมให้มีการใช้ระบบอินเทอร์เน็ต เช่นการประชุมทางไกล
โดยให้หน่วยงานราชการทุกหน่วยทำแผนการทำงานจากบ้าน และรายงานผลการปฏิบัติต่อศูนย์
ห้าจุดแปด ให้ผู้ว่าจังหวัด ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
โดยคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดและคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานคร
ได้ใช้อำนาจตามพรบโรคติดต่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดมาตราสามสิบ
ห้า เพื่อจำกัดดูแลการเคลื่อนย้ายนะครับที่จะทำให้เกิดการแพร่ระบาด
หรือกำหนดมาตรการที่เหมาะสมอื่นๆในการจำกัดพื้นที่เสี่ยง
ตามข้อมูลที่มีการแพร่ระบาดและแจ้งมาตรการที่จะดำเนินการต่อศูนย์
บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า
ให้รับทราบนะครับให้ความเห็นชอบโดยเร็ว
พร้อมทั้งรายงานผลการดำเนินงานเป็นประจำทุกวัน
ให้เร่งดำเนินการจัดตั้งหน่วยปฏิบัติการควบคุมโรคในทุกอำเภอเขตหมู่บ้านให้ครอบคลุมทุกพื้นที่โดยด่วนและให้ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะครับในการดำเนินการเฝ้าระวัง
ธุรกิจโรงแรม กลุ่มประชาชนที่รับผลกระทบทางเศรษฐกิจได้ให้กระทรวงการคลังกระทรวงมหาดไทย
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้พิจารณามาตรการ

รับฟังข้อร้องเรียนหรือข้อเอ่อที่ต้องการให้ช่วยเหลือนะครับความเดือดร้อน
เราต้องดูแลเรื่องของภาระในการผ่อนชำระด้วย

ที่ประกอบอาชีพต่างๆที่อยู่นอกระบบนะครับ
สำหรับกลุ่มเกษตรกรที่รับผลกระทบและพิจารณามาตรการเพื่อนำเสนอ
เพื่อเป็นมาตรการบรรเทาผลกระทบทางเศรษฐกิจจากสถานการณ์การแพร่ระบาดในระยะที่สองต่อไป
ให้กระทรวงการคลังกระทรวงยุติธรรมกระทรวงพาณิชย์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการดูแลอย่างเข้มงวดในเรื่องที่เกี่ยวกับผลกระทบที่เกิดจากสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า เช่นหนี้นอกระบบการบังคับคดีการขายฝากเป็นต้น
หลายอย่างหลายมาตรการเหล่านี้นะครับ

ดำเนินการภายใต้ความรับผิดชอบ
ให้เกิดผลสำลิดเป็นรูปธรรมโดยเร็วที่สุดนะครับ
ทั้งหมดนี้นะครับที่กราบเรียนให้ทราบนั้นก็คือว่า

สกัดกั้นนะครับการแพร่เชื้อจากต่างประเทศ
และสกัดกั้นการแพร่กระจายในประเทศให้ได้มากที่สุดนะครับ
เพราะเราต้องควบคุมสถานการณ์ชะลอให้อยู่ระยะที่สองให้นานที่สุด
เพราะฉะนั้นจะมีมาตรการเพิ่มเติมมาตามลำดับนะครับ
วันนี้มีแค่นี้วันหน้าอาจจะมีมากขึ้น
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศของเรานะครับ
เราจะต้องใช้มาตรการในการควบคุมป้องกันรักษา

แล้วเราก็ถือว่าการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า นั้น
มีความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งสำหรับประเทศไทยในเวลานี้นะครับ
เนื่องจากมีผลกระทบต่อชีวิตและประชาชนโดยตรง
และเมื่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคบรรเทาลงแล้ว
รัฐบาลก็จำเป็นต้องดำเนินการฟื้นฟูผลกระทบด้านอื่นอีกด้วยนะครับ
โดยเฉพาะยิ่งในด้านเศรษฐกิจต่อไป
ทั้งนี้รัฐบาลจะประเมินสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง
รวมถึงปัญหาเศรษฐกิจรายวันอย่างใกล้ชิดและรอบคอบนะครับ
เพื่อเตรียมพร้อมรับมือปรับหรือเพิ่มมาตรการต่างๆ
ให้เกิดความเหมาะสมสอดคล้องสถานการณ์ต่อไปนะครับ